คุณผู้ชมครับสถานการณ์การชุมนุมที่หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด

ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้ามาประกาศให้ผู้ชุมนุมนั้น
ยุติการชุมนุมในเวลา สิบแปดนาฬิกา

แล้วก็ขยับแนวกั้นที่เป็นรถเมย์ออกไปนะครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ครับรายงานสดจากกรมฐานราบที่สิบเอ็ดครับเชิญครับ
เชิญครับ ค่ะหลังจากที่กลุ่มราษฎรได้ประกาศให้มวลชนได้มารวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าราบสิบเอ็ดนะคะ
ณขณะนี้ค่ะบรรยากาศล่าสุดนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
ภาพสดสดณตอนนี้นะคะบริเวณด้านหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดค่ะ
มีมวลชนของกลุ่มราศดรนะคะได้เริ่มมารวมตัวกันเพื่อที่จะมาฟังการปราศัยของแกนนำแล้วนะคะ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมวลชนที่ได้มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณวัดพระศรีมหาธาตุค่ะ
ได้มีการเดินเท้ามาสมทบกับมวลชนบางส่วนที่มารออยู่ที่บริเวณด้านหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยของทางฝั่งตำรวจนะคะวันนี้มีตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะ
ประจำการอยู่บริเวณประตูด้านหน้ากรมฐานราบที่สิบเอ็ดนะคะเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะรวมถึงมีการวางแนวรั้วรวดหนามตลอดแนวของ
แนวรั้วของด้านหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อที่จะทำเป็นแนวสัญลักษณ์ไว้ค่ะ
ส่วนถนนนะคะเรื่องของการจราจรนั้นนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่า
ถนนผลโยธินขาเข้าขาออกนะขณะนี้นะคะมีบริเวณด้านหน้าเนื่องจากว่ามีมวลชนได้รวมตัวกันอยู่อะค่ะ
ทำให้ถนนผนโยธินขาเข้าของณตอนนี้นะคะไม่สามารถที่จะให้รถยนต์ขนาดใหญ่วิ่งได้ค่ะ
ตั้งแต่ ด้านหน้า ตรงแยกบางบัวมาจนถึงแนว ถนนที่จะเลยไปทางวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ
บรรยากาศณตอนนี้นะคะยังไม่มีแกนนำที่จะมาปรากฏเพื่อที่จะรอขึ้นปลาใสนะคะ
รวมถึงรถที่จะใช้เป็นรถปลาใสชั่วคราวค่ะยังไม่มีการเดินทางมานะคะ
ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ไปนะคะจะมีการมาสมทบกันของมวลชนแล้วก็จะมีแก่นนำมาร่วมปลาใสค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้ากรมฐานราบที่สิบเอ็ดค่ะคุณนัชพงศ์
ครับและล่าสุดนะครับบริเวณภายในรั้วของกรมฐานราบที่สิบเอ็ดนะครับ
มีการขยับรถน้ำสองคันมาประชิดประตูนะครับซึ่งด้านหน้าเป็นแนวด่านหน้าของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรนะครับ